สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีแผนจะลงเสาเข็มปรับปรุงบ้านนะคะ หรือล้างรถ หรือแม้แต่ทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องฟังทางนี้ก่อนค่ะ
เพราะว่าหลังจากวันพฤหัสบดีนี้เป็นต้นไป
ประเทศไทยของเรามีโอกาสพบเจอกับฝนชะช่อมะม่วงค่ะ
ความน่ากลัวนะคะของฝนชะช่อมะม่วงในครั้งนี้คือ
จะตกแบบได้น้ำได้เนื้อคุณผู้ชมและจะหอบน้ำลูกเห็บเนี่ยมาตกด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นยังมีเวลาเหลืออีกนะคะ สองถึงสาม วัน ตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างให้เรียบร้อย
พี่น้องเกษตรกรก็วางแผนกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแรงค่ะ
ในขณะเดียวกันค่ะข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐชี้ว่าประเทศไทยของเรา
มีโอกาสพบเจอกับพายุลูกแรกของปีค่ะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
พายุลูกนี้นะคะมีแนวโน้มพัดขึ้นไปขึ้นทางเหนือนะคะไปยังไต้หวัน
แต่หลังจากนี้ก็คงต้องตรวจสอบกันอีกทีค่ะ
ต้องกลับมาติดตามในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
คุณผู้ชมคะแต่ที่ประเทศอินเดียถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับภัยพิบัตินะคะ
น้ำแข็งแตกลงมาทำให้เขื่อนแตกนะคะ
อย่างที่เห็นแบบนี้น้ำไหลทะลักลงมา
จนถึงตอนนี้ยังคงต้องหานะคะ
ผู้ที่ศูนย์หายไปกว่า หนึ่งร้อย คน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่สิบ ศพค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์
หันมาสนใจกับสภาวะโลกและสิ่งแวดล้อมอีกครั้ง
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ